ถ้าใจจริงของแม่แม่อยากให้รื้อทำใหม่เพราะว่าแม่อยากให้กองปราบมีส่วนร่วมเพราะแม่เคยไปแกล้งเอาไว้แล้วอะค่ะ
ไปยื่นเอกสารไว้แล้วแม่อยากให้ให้มันกระจ่างเพราะว่าไม่อยากให้มันติดค้างคาใจครอบครัว
เพราะบางวันแม่ก็ คือมันมันนึกถึงลูกแล้วมันก็ต้องคิดถึงหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้รับความ
ยุติธรรมอยากให้มันกระจ่างออกมาสักทีนึง วอนหาคนที่เชี่ยวชาญทางคดีนี้หรือยังไงออกมาชี้แนะครอบครัวด้วยนะคะ
วันนี้ก็ไปที่สำนักนายกหน่อยนะครับ ไปร้องเพื่อเพื่อให้ขอความเป็นธรรม
ท่านพิจารณาพิจารณาเรื่องนี้นะครับส่งเอกสารไปแล้วนะครับวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นที่เป็นข่าวอยู่หลายวันนะคะแล้วคนให้ความสนใจเพราะว่าลักษณะของข่าวมันก็มีความแปลกในตัวเอง
โดยเฉพาะกรณีของผู้เสียชีวิตเนี่ยใส่กางเกงยีนกลับด้านแล้วก็ข้างในช่วงล่างเนี่ยไม่มีไม่มีกางเกงในนะคะ
ก็เลยทำให้มันเป็นข่าวที่ถูกพูดถึงอยู่เยอะนะคะแล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้ากรกฎาคมหกหนึ่งนะคะก็ค่อยๆทยอยมีข้อมูลออกมา
คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ถูกสอบแล้วก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาบางส่วนนะคะในขณะที่รายการเฉพาะรายการถามตรงๆเนี่ยจัดอยู่หลายครั้งทีเดียวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งตัวคุณพ่อคุณแม่ก็มาอยู่หลายรอบนะคะ
แต่ทีนี้เอารอบล่าสุดเนี่ยคือเมื่อต้นปีนี้คือเดือนมกราคมที่คุณแม่มาล่าสุด
ซึ่งหลังจากนั้นพ่อแม่ก็ยังไม่ได้หยุดนะคะ
ก็ยังร้องต่อคือมีหน่วยงานไหนจะให้ไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมได้ก็ไป
ต้องไปขอพบใครก็ไปขอพบต้องรอพบใครก็ไปรอพบนะคะ
อยากจะขอคุยกับใครก็รอนะคะ
จนกระทั่งล่าสุดวันนี้ก็มีการไปร้อง
เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ไล่เรียงให้ฟังว่าทำไมทำไมยังคาใจอยู่
เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีคนถูกตั้งข้อกล่าวหา
เพียงแต่ว่าพ่อกับแม่ยังฝังใจอยู่หลายเรื่อง
และยังรู้สึกว่ายังไม่กระจ่างยังไม่ได้รับคำตอบอยู่หลายอย่าง
วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่จริงก็อยากมาเจอ
ซึ่งวันนี้ก็เลยจัดให้ได้เจอกัน
ซึ่งอาจารย์ก็กรุณามานั่งรับฟังด้วยตัวเองนะคะ
ท่านแรกค่ะรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมและคุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำหวานนะคะ
คือคุณแม่หนูกันบุญน้อมและคุณพ่อไพโรธสำราญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

เป็นจังหวะที่คุณพ่อคุณแม่ไปร้องด้วยวันนี้ใช่ไหมคะ

ไปที่สำนักนายกใช่ไหมคะ ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ตั้งใจอยากจะอยากจะขอเจออาจารย์ปรเมศ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ

คือเอาว่ากันตรงไปตรงมานะคะคือคุณพ่อคุณแม่มาไทยรัฐเนี่ยไม่ได้นัดเราด้วย

โทษนะคะคือก็ดุ่มมาเลย
ขอพบหน่อยเราเคยคุยกันแล้วเคยเจอกันแล้วก็ขอพบหน่อยมีอะไรยังไงบ้างแล้วก็อยากพบอาจารย์ปรเมศ ครับ
คือคำว่าอยากพบอาจารย์ปรเมฆคือในฐานะ ให้ท่านช่วยรับเรื่องร้องขอความเป็นธรรมอย่างนั้นแหละใช่ไหม

หรือไอยาการอธิบดีภาค๔

แต่ว่าไม่ต้องไปพื้นที่ที่สังกัดของคดีเหรอคะ เขาไปแล้ว
เขาไปแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขายังไม่สบายใจ อ่า
ผมถามดูก็ไปพบท่านอธิบดีภาคสี่นะครับไปพบแล้ว ก็ยังรู้สึกยัง ยังไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ นะครับ ค่ะ
แต่จริงๆท่านอธิบดีภาคสี่ก็แนะนำ ให้ร้องขอความเป็นธรรมได้ นะจะร้องที่ท่านก็ได้จะมาร้องที่กรุงเทพก็ได้ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร ค่ะ ค่ะ
คือ พูดกับคุณพ่อคุณแม่ต่อหน้าเลยคือคดีนี้ ยืดเยื้อ
เพราะว่าแม้ว่าคดีจะเดินไปตามไปตามระยะของคดีแต่คุณพ่อคุณแม่ยังคาใจตั้งแต่ต้นทาง
ตั้งแต่ชั้นแรกในการสอบสวนในการเรียกคนมาให้ปากคำในการตั้งข้อสังเกตในการตรวจศพ
การคือทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อกับแม่เนี่ยยังอยู่ณวันเกิดเหตุอยู่เลย
คือรู้สึกว่ายังคาใจเอาคุณแม่ก่อนอ่าแม่จ๋าวันนี้ที่ไปสำนักนายกมามีคนรับหนังสือใช่ไหมคะ

แล้วเขารู้ไหมว่าเรื่องอะไรเขารู้ไหมว่าเรื่องที่เป็นข่าว อ่า
รู้ค่ะรู้แล้วท่านก็แนะนำแล้วก็รับรับ เอกสาร นี่แหละค่ะที่ท่านรับรับขอความเป็นธรรมเอาไว้ ส่ง
แล้วทีนี้พ่อว่าคุณแม่ไปหาที่ขอนแก่นมาท่านก็แนะนำว่าให้ถ้าไม่ถ้าไม่สบายใจที่ไหน
คือว่าที่ไหนจะช่วยได้มั่งอะไรก็คือคือต้องไปก็คือก็เลยตั้งใจว่าสุดท้ายคือว่า
ตั้งใจที่สุดก็คือจะมาหาอาจารย์ มาที่นี่มาหาคุณจอมขวัญให้คุณจอมขวัญ ติดต่อท่านอาจารย์ให้หน่อย
เพราะว่าไม่รู้ว่าที่อยู่ท่านคือยังไงอะไรก็เลยก็เลยไม่ต้องไปที่ไหนคือมาที่นี่จะต้องได้เจอท่าน
ๆเพราะทางนี้ก็เลยต้องตัดสิน ใจมาที่นี่ค่ะว่า จะมายื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมครับครับ อ่าคือค่ะ
จ่าหน้ารอไว้แล้ว รอไว้แล้วอ่ารอไว้จากที่บ้าน
เดินทางมาจากหนองบัวลำพูคือตั้งใจมาแบบยังไงต้องเจอไม่เจอคือรอ ไปที่ไหนคือไม่เจอต้องรอ

รอที่ขอนแก่นก็รอค่ะ ท่านบอกไม่ว่างก็รอหนูขอรอ ได้มาแล้วก็คือรออย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่นี่มาก็กะว่ารอถ้าไม่ได้พบคือไม่กลับ
เพราะว่าอยากอยากให้ท่านให้อะไร
ละเอียดหรือว่าให้ความเป็นธรรมชี้แจงให้สว่างว่ามัน

อย่างน้อยก็คือทางครอบครัวจะได้ไปถูกว่าไปเส้นไหนยังไง
เพราะว่าบางทีเราก็เป็นผู้เสียหายแล้วเวลาเราไปที่ไหนอย่างนี้
เราได้คำตอบแบบที่เราถามอีกอย่างหนึ่งตอบอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้
ก็คือมันไม่สบายใจ
แล้วเราจะไปที่ไหนดีก็คือนอนคิดทุกวันว่าจะต้องไปไหน
เขียนใส่กระดาษว่าต้องไปตรงนี้คือต้องมาตรงนี้ชื่อนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ก็คือตัดสินใจมา
วันนี้ตอนที่ทางทีมงาน ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่มาตอนบ่ายก็ก็ตกใจเหมือนกันก็ตกก็ตกใจแล้วคือยิ่ง
ยิ่งบอกว่าอยากพบอาจารย์ปรเมฆก็แหมไม่อยากจะแซวเลยว่าเขิน
ไม่เป็นไรวันนี้โทรแล้วนัดพบกันได้พอดีเอาล่ะเอาเบื้องต้นก่อนคุณแม่
อายการหรือส่งฟ้องศาลแล้ว อัยการต้องไปอัยการจังหวัดอัยการค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์ คือเท่าที่ทราบเนี่ยเขาส่งไปที่หนอง
บัวลำพูกว่า เขาก่อนนะนะแล้วท่านอัยการจังหวัดจะสั่งฟ้องเฉพาะข้อหาขับรถประมาท ค่ะ อ่
ส่วนข้อหาที่เกี่ยวกับล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเข้าใจว่าไม่มี
และดำเนินทางนี้ร้องขอความเป็นธรรมซึ่งระเบียบสำนักงานในการสูงสุดเนี่ย
ถ้าร้องขอความเป็นธรรมแบบนี้ต้องส่งอธิบดีภาคตรวจอีกครั้งหนึ่ง อ่า
แล้ว คุณพ่อคุณแม่นะก็ไปหาท่านอธิบดีภาค ก็ได้คุยกันแล้ว นะ ค่ะ อ่า
ได้คุยกันแล้วทีนี้ก็ทางนี้ก็ยังคือคือคือท่านอธิบดีภาคก็บอกว่า
โอเคท่านบอกว่าถ้ายังไม่สบายใจร้องที่สำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้
มาร้องที่ผมก็ได้ เออก็เป็นที่มา อืม ก็เลยเป็นที่มา
ผมก็ไม่รู้หรอกวันนี้รายการก็โทรตาม โทรโทรบ่ายเลยค่ะโทรตอนบ่ายเลย
เขาบอกว่า จะร้องเกี่ยวกับเรื่องของอัยการถ้าเกี่ยวเรื่องอัยการจะมามารับให้
เพราะฉะนั้นการที่คุณพ่อคุณแม่ขอพบทางอาจารย์ปรเมฆวันนี้
หรือแม้กระทั่งที่ถัดมาจากอายการภาคมาที่มาที่อาจารย์ปรเมฆเนี่ยคือถูกแล้ว
เพราะว่าคดีอยู่ในชั้นอายการ อยู่ชั้นอัยการ อยู่ชั้นอายการ ครับ
ซึ่งคดีไปอยู่ชั้นอายการนานหรือยังคุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะ
ก็ทราบตั้งแต่อยู่ที่หนองบัวแล้วแต่ว่าที่ไปที่ขอนแก่นไม่ทราบค่ะ
แต่ก็คือติดต่อแบบเรื่อยว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้คดีอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่นับตั้งแต่คดีไปอยู่ในมือของชั้นอายการเสร็จแล้ว
คุณพ่อคุณแม่เดินเดินหน้าร้องขอความเป็นธรรมไปที่ไหนมาบ้างคะ
ก็ก็คือว่า ไล่ตั้งแต่ปีที่แล้วมาเลยค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมตอนแรกไปที่หนองบัวศูนย์ดำรงธรรม

จากจังหวัดแล้วทีนี้พอพอตรงนั้นไม่สบายใจคือคือร้องขอแล้วแหละ
แต่ว่าไม่รู้ว่าท่านจะทำยังไงไหมมั่งเราก็เลยไม่รู้ขั้นตอน
ก็มาที่ที่กรุงเทพที่ศูนย์ดำรงธรรม กองปราบ
กรุงเทพก่อนแล้วทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอให้ถึงประมาณ
อยู่กับตำรวจประมาณหกเดือนถึงแปดเดือนนะอะไรถึงจะมาร้อง
ถึงจะมาร้องขอความเป็นธรรมได้ก็เลยออกจากตรงนั้นก็เลยไปกองปราบ
พอไปกองปราบปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไปตำรวจแห่งชาติ
ไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับแล้วก็ไปกระทรวงยุติธรรม
นะครับกระทรวงยุติธรรมเสร็จแล้วก็แล้วก็ไปที่สำนักงานนายก

ครับนายกนายกก็คือวันนี้

ไปทุกที่ครับเพื่ออยากจะได้ความเป็นธรรมให้กับลูกนะครับ
คิดว่าลูกเราไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เราคิดว่าน่าจะได้เป็นความเป็นธรรมมากกว่านี้ครับ

ข้อกล่าวหาเรื่องขับรถประมาท ใช่ไหมคะ อืม

อีกข้อหาหนึ่งคือข่มขืนใช่ไหมคะ
ข้อหาที่ไปตามขั้นตอนเนี่ยคือข้อหาขับรถประมาท

ส่วนข้อหาที่ไม่ถูกกล่าวหาไปที่ตัวคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือข่มขืน

ตรงนี้แหละที่ทำให้พ่อกับแม่ยังไม่ยังไม่เดินหน้าไปกับคดี
ยังยังจะร้องขอความเป็นธรรมตั้งแต่ชั้นแรกว่าทำไมหลุดข้อหาข่มขืน

แต่พนักงานสอบสวนมีความเห็นว่าควรสั่งไม่ฟ้อง
แล้วที่หนองบัวลำพูอายการก็สั่งไม่ฟ้อง

มันไม่ใช่แค่รถชน มันน่าสงสัยว่าจะถูกฆาตกรรมหรือเปล่า

คือคุณพ่อกับคุณแม่สงสัยตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวตอนแรกแล้ว

คือว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตในลักษณะที่เอางี้
ถ้าดูจากภายนอกคือเสียชีวิตจากการที่รถชนต้นไม้

แล้วก็สาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตคือคอหัก

แต่ทีนี้ข้อสงสัยตั้งแต่ศพแล้วนะคะว่า

ทำไมถ้าถึงกับคอหักนะคะ
ทำไมไม่มีบาดแผลตรงอื่นในด้านหน้าของศพเลย

แต่อันนี้เราไม่มีความรู้เหมือนคนที่เขาเชี่ยวชาญกว่านะ

คำสารภาพต่างของผู้ถูกกล่าวหาก็คือผู้ชายที่ชื่อเอ็มเนี่ยนะคะ
คือมีหลายอย่างที่มันไม่ไปกับข้อมูลที่พ่อแม่มี

คราวที่แล้วก็เหมือนเคยถามอาจารย์ปรเมฆเหมือนกันว่า
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ตั้งข้อเก่าหานี้มี

อาจจะพนักงานสอบสวนเห็นว่าพยานหลักฐานอ่อนหรือยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่า

ในการร้องขอความเป็นธรรมของคุณพ่อคุณแม่เวลาไปร้องขอความเป็นธรรม

คือสงสัยทำไมไม่ตั้งข้อเก่าหานี้หรือ

ว่าตั้งข้อหาข้อหาเพิ่มเติม

แล้วเวลานี้แล้วก็บอกว่าไม่สั่งฟ้อง

เขารับสารภาพนอกสำนวน
เลยทำให้ครอบครัวคำที่ว่ารับสารภาพนอกสำนวน
บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องรับสารภาพนอกสำนวน
ในเมื่อคุยกันกับตำรวจเขาสารภาพ
แล้วทำไมความคิดภาษาชาวบ้าน
ทำไมคนที่ทำเอกสารเจ้าของคดี

ทั้งที่เป็นเจ้าของคดี
แล้วทีนี้พอครอบครัวไปถาม
เขาก็พูดแบบอย่างที่แม่เคยพูดให้ฟัง
มันก็เลยยิ่งยิ่งทำให้ครอบครัวนี่ไม่สบายใจ เขาพูดว่าอะไร
ก็บอกว่าเอ่ออ้าวจะ

ถ้าเกิดว่าเขาฟ้องผมกลับแล้วจะทำยังไง
อ่าแล้วทีนี้บอกว่าถ้าเจ้าจะไปไหนต่อ

พูดภาษาบ้านเราอย่างนี้คือเจ้าของคดี

ทีนี้แม่ก็เป็นผู้เสียหาย
ถ้าได้ยินอย่างนี้แล้วก็คือมันหมดกำลังใจ

เราไม่ได้แล้วสิอย่างนี้ที่นี่อะไรอย่างนี้

ทีนี้ก็เลยมานั่งปรึกษากันว่าจะไปไหนดีจะไปไหนดี
มันก็ถึงได้ตัดสินใจนำจดหมายฉบับนั้น
มาหาคุณจอมขวัญอีกที่ล่าสุด
ที่มาที่มาให้ฟังที่มาบอกว่าคืออะไรมาสอบถาม
อาจารย์ตอนนั้นเราก็เคยถามอาจารย์ใช่ไหมคะ ครับ

คือเขา รับสารภาพต่อผู้สื่อข่าว รับสารภาพ
แต่ไม่ได้รับสารภาพกับพนักงานสอบสวน

ซึ่งมีความหมายต่างกันในการสู้คดีเหรอคะ?
มันก็ไม่ต่างกันนะถ้าถ้าเราจะถ้าการสอบสวนครบถ้วน

คุณไปคุณไปให้สัมภาษณ์ว่าคุณรับสารภาพจริงหรือไม่จริง
ก็ต้องมาบันทึก ใช่ไหมถ้าเขาร้องว่าอย่างเงี้ย อืม
แต่ทีนี้ผมนั่งดูเมื่อกี้นั่งคุยกันเนี่ย
พอทางรายการโทรตามก็มานั่งคุยนะเพื่อความสบายใจ
เขาก็พบมีข้อสังเกตอยู่อันหนึ่งที่น่าสนใจมาก
ก็คือว่าน้องเขาเมื่อเป็นศพ
ไม่ได้ถูกส่งไปชันสูตรพลิกศพทันที

เจ้าพนักงานบอกว่าตายแล้วเอาศพกลับบ้านได้เลย
นี่เรื่องแรกนะที่ผมเจอนี่เรื่องแรก
ใช่ไหมมีคนบอกว่าอย่างนั้นใช่ไหมผมอันนี้ผมไม่รู้
เพราะน้าเขา อยู่ น้าสาว อยู่ห่าง กันประมาณกิโลนึงจากที่เกิดเหตุน้า สาวน้า สาวส่วนนั้น

มีคนมาบอกน้าสาวแล้วน้าสาวไปถึงแล้วทีนี้เขาว่ายังไง
ก็บอกว่าศพคือเสียชีวิตแล้ว

น้าสาวนี่ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าที่ที่ที่ทำคดีนี่แหละ
คือมันจะมีปติ๊กตึงแล้วก็ตำรวจ
เจ้าของคดีแล้วก็คุณหมออะไรที่ตรวจศพ
ก็คือไม่รู้ว่าคนใดคนหนึ่งพูดต้องถามน้าสาว
เพราะว่าน้าสาวบอกว่า ตายแล้ว อ่าโอเค
ถ้าเอาไปโรงพยาบาลจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะ
อย่างนี้เอากลับบ้านเลยก็ได้อย่างนี้
น้าสาวก็เลยบอกว่าแม่ก็ไม่อยู่หมายถึงแม่ก็ไปทำงานไม่อยู่
แล้วเงินก็ไม่มีจะทำไงอย่างนั้นไม่เอาไปก็คือครอบครัวว่าไม่เอาไป
น้าสาวก็เลยอย่างนั้นก็ไม่เอาไปคือตำรวจให้เอากลับก็คือกลับ
ก็เลยกลับ พอกลับไปบ้านนี่แหละก็เลยถึงได้เจอ ข้อสงสัยหลายๆอย่างเกี่ยวกับน้อง
คือเอาอย่างนี้คุณแม่ยังไม่ได้ถามคุณน้าเลยใช่ไหม
ว่าตกลงคุณน้าจำได้ไหมว่าที่ยืนกันสามฝ่ายเนี่ยใครเป็นคนพูดให้เอากลับบ้านได้
น้าสาวก็บอกว่าที่ที่ตรวจศพนี่แหละแต่ว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อ
ไม่ได้เอ่ยชื่อเจ้าของคดีนี่แหละในนี้แหละ
เอากลับไม่ได้พนักงานสอบสวนต้องไม่ให้เอากลับ
ต้องส่งไปหาสาเหตุการตายอย่างชัดแจ้ง
แต่ถ้าเขาเข้าใจนะที่เกิดเหตุว่าเป็นอุบัติเหตุล่ะคะอาจารย์
ก็ต้องชนะสูตรพลิกศพครับเวลารถชนกันอุบัติเหตุเนี่ยนะ
แพทย์จะต้องลงความเห็นนะเสียเลือดมาก หรือปอดช้ำ
สาเหตุการตาย อ่า สาเหตุการตายต้อง ชันสูตรพลิกศพ
ตรงนี้ผมว่าฟังเขาเล่าแล้วไม่รู้จริงเท็จยังไงเราก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าไม่สบายใจเพราะปกติกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ก็ส่งไปชนะสูตรพลิกศพรัฐเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยคือมันก็มีประโยชน์บางอย่างนะคะ
ที่เกิดขึ้นก็คือพอเอากลับไปบ้านก็เลยพบข้อสงสัย
ครับ นี่ ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ ใช่ครับ ใช่ไหมคุณพ่อ

กางเกงยีนขาสั้นใส่กลับด้านนะคะแล้วก็ชุดชั้นในไม่มี
ชุดชั้นในก็คือกางเกงในน่ะไม่มีใช่ไหมคะ
แล้วก็จริงแล้วถ้าไปไล่ที่เราเคยสัมภาษณ์ดูนะอาจารย์
คือครอบครัวเนี่ยจับละเอียดยิบทุกอย่างเลยนะคะความผิดปกติ
ทั้งของที่อยู่ในรถใช่ไหมคะ

โทรศัพท์หาเจอทีหลังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแม่

เรียนเอารายละเอียดนั้นเก็บไว้ก่อน
แต่ประเด็นก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์

พูดกันไม่ใช่พูดในระบบการสอบสวนไง
มาให้สัมภาษณ์อันนี้พวกนี้นอกสำนวนหมดใช่ไหมครับ

โดยหลักการพนักงานสวนก็น่าจะต้องเรียกมาถาม
ว่าที่คุณไปพูดอย่างนั้นแปลว่าอะไร
คือมันต้องละเอียดไงทีนี้คดีนี้มันเริ่มไม่ละเอียดตั้งแต่เอาศพกลับบ้าน
นะครับ แล้วก็ เสื้อที่มีรอยเปื้อนเลือดปรากฏว่าข้างในน้องก็ไม่มีแผลอีก
และผลการตรวจเลือดก็ไม่มี
แล้วน้าคนตายเนี่ยก็ ใช้สำลีเช็ดตรงบริเวณอวัยวะเพศที่มีเลือด
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าผลการตรวจพิสูจน์เป็นยังไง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
เลือดที่ที่อยู่บนตัวของน้ำหวานเนี่ยไม่ได้ถูกตรวจเลยใช่ไหมคะ

เสื้อเลือดที่แขนเสื้อ
แม่คือให้ตำรวจไปถามตำรวจว่าผลออกมาหรือยัง
ที่เอาไปตรวจท่านบอกว่าเอาออกมาแล้ว

ตำรวจเจ้าของคดีบอกว่าไม่มีเลือดใคร
พอบอกว่าไม่มีเลือดใครแม่ก็เลยบอกว่าเอ้า
ถ้าไม่มีเลือดใครก็แสดงว่ามีบุคคลที่สามหรือเปล่า
ร่วมอยู่ในรถด้วยอะไรอย่างนี้
เลือดใครมาจากไหนอะไรทำไมไม่ตรวจทำไมตอบคำว่า

ไม่มีบุคคลที่ สาม อย่าง นี้ค่ะ เอ่อ
คือบทสนทนาก็จบสั้นอย่างนี้เหรอคะ?
สั้นเพราะว่าแม่ไม่มีคำจะไป
คือก็ ตื่นตันใจก็คือร้องไห้

ใช่ได้คำตอบอย่างนี้แล้วก็คือ
ไม่รู้จะถามยังไงต่อก็เลยถามว่าเอ้า

คือเวลาไม่พอเพราะว่ารายละเอียดมันเกิดขึ้นเยอะใช่ไหมคะ
ทีนี้เรียนขอความคืบหน้าในช่วงระยะเวลาที่เราไม่ได้พบกัน
บอกเท่าที่บอกได้นะคะ ค่ะ
คือว่าข้อมูลยังเข้ามาหาพ่อกับแม่อยู่ไหม
กรณีเหตุที่เกิดตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็คือแม่หลังจากนั้นที่ที่ไปจากที่นี่
ก็ไปขายของที่บ้านขายอาหาร

มันก็มีแบบวัยรุ่นแต่ว่าแม่ไม่เอ่ยนะ

เขาจะถามว่ามีวันหนึ่งเขาบอกว่า
แม่เรื่องน้องไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้
ก็บอกว่ายังเลยยังอยู่ที่อายการอยู่

แม่มีกี่ตัวแม่ได้มากี่ตัว
ก็เลยว่าที่ตำรวจพาไปที่ที่น้องไปเที่ยวที่ผับอะ

เขาบอกว่าไม่ใช่นะมันมีทั้งเจ็ดแปดตัว
ของผมยังมีเลยเขาพูดอย่างนี้วัยรุ่นคนนั้น
แม่ก็เลยว่าอย่างนั้นขอเบอร์โทรได้ไหม
ถ้าเกิดมีอะไรแบบว่าถือว่าให้ข้อมูลอะไรได้สงสาร
แม่ก็คือให้มาช่วยอนุเคาะน้องหน่อยนะอะไรอย่างนี้
เขาก็คือคนนี้เขาก็คือจากไป
พอหลังจากนั้นมาอีกก็มีวันหนึ่ง

เขาก็มาบอกว่าแม่น้องหวานโดนฆ่าที่หลังโรงพยาบาลนะ

มันก็เลยทำให้เรายิ่งมั่นใจว่าลูกเราโดนกระทำ

แม่ถึงพยายามจะไปหาอายการท่านเพื่อที่จะ
จะแบบว่าดูรายละเอียดให้หน่อยนะดูรายละเอียดให้หน่อยนะ
แต่พอมาอีกเนี่ยล่าสุดที่แม่ลงมาเนี่ย
ก็คือมีวัยรุ่นอีกคนนึงคือมีสามคนที่มา
เขาก็มาบอกว่าคดีของน้ำหวานเนี่ย
หลายคนนะแม่น้องไม่ได้โดนรถชนนะ
คือว่าน้องเสียชีวิตจากการกระทำ
แต่ว่าผมจะบอกแม่แค่สามคน
เขาก็บอกอย่างนี้เขาก็บอกชื่อแม่มาแหละ
คนนั้นคนที่เขาบอก
เขาบอกเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะบอกอีก

นี่คือข้อมูลจากแม่ได้ได้แบบที่ที่ขายของ
คุณแม่สามสามคนที่มาบอกคุณแม่เนี่ย

เพราะว่าแม่อยู่บ้านแม่ไม่ค่อยรู้จักวัยรุ่นเท่าไหร่

เป็นคนที่น้ำหวานรู้จักไหม
ไม่แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยู่
เขาเป็นคนในกลุ่มวัยรุ่นที่บ้าน

เขาจะบอกว่าเขาน่ะ รู้จักรู้จัก ว่ามีกี่คน
แต่ว่าเขาก็บอกแม่ว่าแค่สามคน
ถ้าเอาประเด็นเฉพาะที่เพิ่มขึ้นมานะคะถ้า

หลักฐานมีมากกว่าที่เก็บกล้องวงจรปิดไป
ใช่ไหมกล้องวงจรปิดมีเก็บไปมากกว่านั้น
มีอยู่มากกว่านั้นแต่เก็บไปหรือเปล่าไม่รู้

ซึ่งคนที่มาบอกแม่เขามีกล้องวงจรปิด เขามีเขามีค่ะเขามี สอง
คือว่า คนที่สองที่มาบอกคือ
เขาบอกด้วยว่าที่ที่น้ำหวานถูกทำร้าย
ไม่ใช่ที่โรงเรียนตามที่ผู้ชายชื่อเอ็มบอกว่ามีความสัมพันธ์กัน
หรือว่าตรงจุดที่รถชนต้นไม้แต่เป็นหลังโรงพยาบาล

จริงแล้วถ้าเกิดเขาเนี่ยถ้าตั้งใจไปส่งน้องเขาเนี่ย
จะต้องวิ่งตรงแต่นี่เขาออกซ้ายครับ ซ้ายก็
ออกซ้ายก็คือไปทางโรงพยาบาลเป็นที่มืดแล้วก็เปรียวครับ

คนที่ร่วมทำร้ายมีกี่คนคะ

มีอ่า ผู้ชายล้วนไหมคะชื่อ
ผู้ชายที่บอกมานี่คือผู้ชายสองแล้วก็เหมือนกับกึ่ง

ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันใหม่แต่ว่าสามข้อมูลที่ว่านี้คุณแม่เชื่อ

กล้องวงจรปิดที่คุณแม่ขอว่าถ้าเขามีเพิ่มจากที่เป็นข่าว
หรือที่เรารู้หรืออาจจะใช้ในสำนวนเนี่ยเขาให้คุณแม่หรือยัง?
เขายังไม่ให้แต่ว่าเขาเอาเบอร์แม่ไปแล้ว คนนั้นน่ะนะ
เพราะว่าแม่บอกว่าเบอร์แม่คือจดไว้
เดี๋ยวติดต่อกันพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไล่เรียงนะคะ
คุณผู้ชมคราวที่แล้วที่มาเนี่ยคุณพ่อเป็นคนอธิบายว่า
สงสัยจุดต่อจุดระยะทางระยะความห่างของจุดต่อจุด
กับเวลาที่เชื่อมกันว่าจากจุดนี้ไปจุดนั้น
พ่อสงสัยว่ามันไม่ค่อยไปด้วยกัน ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เดี๋ยวพ่อมาอธิบายว่ามันไปด้วยกันกับข้อมูลนี้ได้จริงไหม
กรณีที่ถ้าน้ำหวานถูกทำร้ายที่โรงพยาบาล
ไม่ใช่ที่โรงเรียนหรือว่ารถชนที่ต้นไม้ก็ตามสักครู่ค่ะ

คือตอนแรกลักษณะข่าวออกมาว่า
น้ำหวานผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะอาจจะถูก ข่มขืน
แล้วก็จัดฉากนะคะ
แต่ทีนี้กลับกลายเป็นว่าพอถึงณตอนนี้ช่วงหลังของคดี
ทางฝ่ายชายบอกว่าเป็นความสมยอมกัน
แล้วก็เผอิญว่าเกิดอุบัติเหตุ ครับ
สักครู่นี้ที่คุณแม่บอกว่าสองสามสองสองสามข้อที่ว่ามานี้เนี่ยมันมันผนวกกับที่คุณพ่อเคยบอกไว้ในรายการ บอกว่ากล้องวงจรปิดไอ้ตรงสี่แยกเนี่ย ครับครับ
มันทำให้เห็นว่ารถของผู้ชายชื่อเอ็มเนี่ยเลี้ยวไปทางโรงพยาบาล

คุณผู้ชมคะคือทางเนี่ยนะคะถ้าเรานับจากร้านที่น้องไปนั่งดื่มกันอยู่เนี่ยนะคะ

แล้วจริงแล้วถ้าเป็นไปตามที่ผู้ชายบอกว่าเขามีความสัมพันธ์กันก่อนจะไปประสบปฏิเหตุเนี่ย

แต่ที่คุณพ่อบอกว่าแต่กล้องวงจรปิดมันทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้มาเส้นตรงแล้วแวะโรงเรียนแล้วค่อยไปเกิดอุบัติเหตุ

มันเห็นตั้งแต่สี่แยกที่เลี้ยวไปทางโรงพยาบาล

ทีนี้คุณแม่ คนที่ขวัญถามคุณแม่เล่าแค่ไหนแล้วแต่นะคะคนที่มาบอกเรื่องบอกว่าน้องถูกทำร้ายจากหลายคน เหตุเกิดที่โรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นคนละคนกันใช่ไหม ที่พูดหลัง

คนละคนที่พูดเอาเฉพาะคนที่บอกว่าเหตุเกิดที่หลัง โรง พยาบาล ก่อน หลัง โรงพยาบาล

หลังโรงพยาบาลเนี่ยเขาเล่าละเอียดไหมคะ
ไม่ละเอียดค่ะเขาเขารีบ แล้ว เขามารีบแล้วเขาก็มาบอกแค่นี้ค่ะ
แล้วเขาไปรู้ได้ยังไงเขาตามไปดูหรือว่าเพื่อนเขาอยู่ในกลุ่มนั้นหรือเขารู้จักใครคะ
ไอเนี้ยตัวคนที่ที่มาบอกเนี่ยคือแม่ดูในกล้องวงจรปิด เขาอยู่ในนั้นด้วย

ใช่แต่ว่าแม่ไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือไม่เห็นแต่เขามาพูดอย่างนี้กับแม่

มันก็เลยทำให้แม่ยิ่งคิดอีกที่ที่เราเคยคิดไว้แล้วแล้วเขามาพูดคำนี้อีก ก็ยิ่งทำให้ครอบครัว จะมั่นใจไปไปทางที่ ที่เคยคิดตั้งแต่เริ่มต้น ค่ะ
ซึ่ง อะพออีกคนนึงมาบอกว่ามีคนทำร้ายน้ำหวานอยู่หลายคนเนี่ยนะคะ คนนั้นเนี่ยบอกแค่สาม ค่ะ
สามเขาแต่ว่าเขาว่ามีมากกว่านั้นแต่เขาบอกมาก่อนสาม
แล้วเขาบอกไหมคะว่ารักษณะการเกิดเหตุเป็นแบบไหน
อันนี้ก็เขาเขาเขาบอกว่าอย่าเพิ่งถามเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก ทีหลัง เขาพูดอย่างนี้เขาก็บอกว่าให้แม่ ลงไปไปพักอยู่กรุงเทพเลยนะไม่ต้องอยู่บ้านเรา อืม อืม
เขาก็พูดทำนองนี้คือว่าคล้ายๆว่าถ้าบอกว่าผมบอกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนคนภาษาอีสานจะพูดกันแบบว่าแม่รีบลงไปเลยนะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนนะอะไรอย่างเงี้ย
เตี๋ยวเขาบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดเลยแต่ว่าแม่ไม่เอกใจ
ก็คือเฉยก็คือก็บอกว่าไม่มีก็คือคือจบ
แล้วทีนี้พอพอมาวันหนึ่งก็มามีผู้ชายวัยรุ่นที่ว่า
บอกว่ามีกล้องวงจรปิดอันแม่มีแม่มีกี่ตัว
แต่ผมมีหลายตัวนะอยู่หน้าห้องน้ำก็มีผมก็มีนี่ก็มี
อะไรคือเขาก็พูดไปแล้วเขาก็เปิดเร็วอย่างนี้
ให้แม่ดูกล้องวงจรปิดในบ้านเบาแดง
ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าแม่ก็เลยพอเขาพูดอย่างนี้
ก็เลยบอกว่าเอาเบอร์โทรศัพท์แม่ไป อะเดี๋ยวความหมายที่เขาถามว่า
บ้านแม่มีกล้องวงจรปิดไหมแปลว่าอะไรคะ ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็คือว่าไม่ทราบคือว่าเขามาอยู่ ไม่กล้าพูด เขามาอยู่ อันตรายหรือว่า เขามาอยู่
เขาก็มาถามว่าแม่บ้านแม่มีกล้องวงจรปิดไหม
ติดกล้องวงจรปิดไหม อะอะอะเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับคนที่มาพูดแล้ว
จะมีน้ำหนักมากแค่ไหนนะคะอาจารย์ แต่ทีนี้ ครับ
ในส่วนของข้อมูลแบบนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าปกติแล้วเวลา
ถ้าเราไปบอกตำรวจเนี่ยนะคะซึ่งซึ่งบอกใช่ไหมอันนี้ยังนะสองสามคนหลังนี้ยังนะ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
ถ้าท่านแย้งท่านไม่เห็นด้วยกับคำสั่งไม่ฟ้องแย้งมาก็จะมาสำนักงานชี้ขาด
แล้วอายการสูงสุดเป็นคนวินิจฉัย
ถ้าอายการสูงสุดวินิจฉัยว่าพยานหลักฐานไม่พอฟ้อง
ก็ไม่ตัดสิทธิ์ที่ผู้เสียหายจะฟ้องคดีเองประเด็นที่หนึ่ง
นะครับ เพราะคดีมันถึงที่สุดคำสั่งถึงที่สุด โอ้
แต่ในขณะเดียวกัน อาจจะไม่ฟ้องคดีเอง
เอาพยานหลักฐานที่ได้ต้องถือว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่
ให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง ได้อีก
คือถ้าสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเขาเรียกคำสั่งไม่ฟ้องถึงที่สุดเนี่ย
การสอบสวนต้องหยุดแล้วจนกว่าจะมีพยานหลักฐานใหม่

เอาพยานหลักฐานไปมอบให้ ขึ้นเป็นโรงพักใหม่
ขึ้นไปโรงพักทีนี้บอกกลัวจะไปร้อยเวรคนเดิม
ไม่เป็นไรท่านถ้ากลัวร้อยเวรคนเดิมท่านไปหาผู้การจังหวัด
ถ้ายังไม่ไว้ใจผู้การจังหวัดก็ไปอธิบดีภาค
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะ
แล้วถ้าเขาพิจารณาว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ก็สอบ
ไม่ใช่ว่าผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่เป็นเหยื่อนะ
ที่ต้องมาพิสูจน์หรือว่าหาหลักฐานเอง

แต่คำถามคือว่าสองสองสามคนที่มาคุยกับคุณแม่เนี่ย
เอาเข้าจริงคือหนึ่งไม่รู้เขามีจริงหรือไม่

สุดท้ายแล้วขึ้นเป็นพยานให้หรือเปล่าด้วยนะ

แต่จริงถ้าจะขอความร่วมมือผู้ที่มาให้เบาะแสนะ
เพราะคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคนที่ให้เบาะแสเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์
แล้วเหมือนกับว่าจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องนี้
มันมีเรื่องยาเข้ามาเกี่ยวนะ
ขออันหนึ่งได้ไหมคุณไม่มาก็ได้
ถ้าไม่มานะขอภาพไอ้ไอ้ไอ้กล้องวงจรปิดที่มี
มาให้ตำรวจเถอะผมเชื่อว่าตำรวจทำต่อได้
ไม่มาเป็นพยานแต่ขอหลักฐานที่มีในมือ
ที่มีในมือมาดูกันก่อนได้ไหม

ทีนี้ขอมาประเด็นที่คุณพ่อคาใจ

บอกว่ากล้องวงจรปิดของสี่แยก
แทนที่จะตรงตรงกลับไปส่งบ้าน

ใช้เส้นทางเดียวกันกับที่ไปบ้านแต่แวะโรงเรียนก่อน

ตอนนั้นยังไม่มีข้อมูลนี้มานะที่เราคุยกัน
ทีนี้เรื่องที่บอกว่า

คุณพ่อเคยถามไหมอ้าวทำไม ถึงเลี้ยว ไปทางโรงพยาบาลไม่เห็นตรงไปเลยเคยถามเขาไหม

ท่านบอกว่าเอากล้องวงจรปิดมาดูหน่อย ก็เหมือนเหมือนเหมือน ท่านพูดอย่างนี้

แล้วเอาไปให้ไปให้ไปดูไหมให้กล้องไปดูไหม ก็เลยบอกว่าอ่าอ่า เรา

ท่านมีอยู่แล้ว มีมีหมดครับ มีหมด ท่านบอกว่า ทุกอย่าง
เหมือนเรามีอะไรหลักฐานอะไรเราเราให้ ทำไมออกไปเส้นนี้อะไร
แล้วท่านสงสัยเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่สงสัยไหมคะว่า
ทำไมเออทำไมถึงเลี้ยวไปทางโรงพยาบาลทำไมไม่ตรงขึ้นไป
ท่านไม่พูดไม่ได้ให้ความคิดเห็นอะไร
ก็คือเราพูดไปว่าเนี่ยเส้นนี้ทำไมบอกว่าไปส่งน้อง
ถ้าบริสุทธิ์ใจทำไมไม่ไปทางตรงทำไมไปทางอ้อมอะไรเราก็พูดอย่างนี้
อันนี้ลองลองขออนุญาตแย้งนะคะแต่จริงๆอันเนี้ยเรื่องของการจะไปเส้นทางไหนเนี่ย
สุดท้ายมันจะมีคำอธิบายของมันได้หมดแหละ
เขาก็เลือกใช้เส้นทางนี้แล้วเขาก็กลับมาเขาไปอย่างนี้คืออธิบายอย่างนี้ก็ได้
ใช่ไหมคะถ้าจะโต้แย้งนะแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้คิดอย่างนั้น
เขาสงสัยและยิ่งมีข้อมูลล่าสุดนะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาอย่างนี้นะแม่เดี๋ยวถามแทนเลย
คือคดีนี้นะคะถ้าไปถึงมืออายการแล้วเนี่ย เท่ากับว่าคงจะสรุปเกือบทั้งหมดแล้ว
แล้วข้อโต้แย้งที่พ่อกับแม่ พูดไปให้ตำรวจฟัง
หรือข้อสงสัยที่ถามไปให้ตำรวจฟังทั้งหมดเนี่ยจริง
จริงอาจจะตอบได้เพียงแต่ว่าไม่ได้ตอบให้ฟัง
ใช่ครับไม่ตอบ ไม่ตอบ
อีกอันหนึ่งเนาะมันอยู่ในสำนวนหรือเปล่า

อะงั้นเดี๋ยวกลับมาว่าอ้าวแล้วยังไงแล้วจะตรวจสอบกันได้ยังไง
ที่จะแบบปล่อยให้หลุดไปแบบนี้ใช่ไหมคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอาจารย์ค่ะที่คุยกันมาตกลง
ก็วันนี้ตั้งใจจะยื่นร้องขอความเป็นธรรมใช่ไหมก็คง
นับไหมอาจารย์คืออย่างนี้มีมีซองมีชื่ออาจารย์ประเมฆ ครับ

ที่เราคุยกัน ได้คือคือผมผมผมรับไว้ผมก็ต้องส่งมอบให้ท่านอัยการสูงสุด

วันนี้เขาอยากพบในฐานะที่เป็นอายการก็มารับให้

ให้แล้วก็ส่งเข้าไป นะครับแล้วก็ท่าน สำนักงานอัยการสูงสุดหรือท่านอัยการสูงสุดก็คงส่งไปภาคสี่ ทีนี้ทางนี้ก็จะยื่นไปที่อธิบดีภาคสี่ด้วยก็ไม่เป็นไรก็ยื่นไป อ่า ค่ะ
ภาคสี่เขาไปคุยไปคุยเฉยแต่ยังไม่ได้ยื่นใช่ไหม
และท่านอธิบดีภาคสี่ท่านสุทธิก็บอกให้ทำหนังสือยื่นเข้ามา
คือคือพวกผมจะสั่งอะไรเนี่ยไม่ใช่อยู่ไปสั่งได้เลย

ตามขั้นตอนก็ต้องเข้ามาก่อนที
ท่านสุทธิเองก็แนะนำว่าให้ยื่นที่ผมก็ได้ยื่นสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้
ยื่นที่ท่านก็ได้ทางนี้ก็ทำมาหลายชุด
แล้วก็โอเคยื่นเก็บผมก็รายงานไป

นะแล้วเดี๋ยวผม นัดกันด่วนมากเลยตอนบ่าย
คือก็ถามเลยเห็นคุณแม่ถือซองมาตั้งแต่ตอนมาถึงแล้ว
แล้วก็เห็นจ่าหน้าอาจารย์จ่าหน้าชื่ออาจารย์นะคะ
จริงสมมุตินะถ้าไม่มีซองนี้มานั่งคุยกันแบบนี้ถือว่ารับถือว่ารับเรื่องไหมคะ
ยังไม่เป็นทางการ ทีนี้ถ้ามีหนังสืออย่างนี้แล้วเนี่ยที่ออกรายการอย่างเงี้ย อ๋อต้องมีหนังสือ
เราจะเห็นว่ารายการเนี่ยมันอยู่ในดูย้อนหลังได้ ออนไลน์ได้ อ๋อค่ะ
ก็อาจจะต้องถือว่าที่พูดในรายการนี้คือส่วนประกอบเป็นเบนดิก
ส่วนประกอบของ เอกสารฉบับนี้ อ๋ อ
ก็อาจจะต้องเรียนท่านอธิบดีภาคสี่ว่าช่วยดู YouTube ที่ที่ที่เขาพูดด้วยนะ
ประกอบหนังสือ ซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ว่าคุณมีหนังสือแล้วคุณอธิบาย
มันเนี่ยเหมือนกับอธิบายกับท่านอธิบดีภาคสี่เอง อ๋อ
อาจารย์ค่ะอย่างสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าบางอย่างนะ ครับ
ก็ให้ไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าบางอย่างที่สงสัยยังไม่ได้รับคำตอบ ครับ
แต่อันนี้ไปอยู่ในมืออายการแล้วคือคนที่ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะขอขอถามเนี่ย
ต้องเป็น ท่านอัยการที่ดูสำนวนนี้หรือ ว่า ได้ เดี๋ยว ถ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวท่านอธิบดีภาคสี่อาจจะเรียกไปอธิบายก็ได้ถ้าถ้าจะสั่งอะไรท่านก็อธิบาย
หรือถ้าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าอันนี้มันมีอันนี้ด้วยนะ
มีได้จากอันนี้อันนี้คนนี้มาให้แล้วไปตรวจสอบได้อันนี้
คือสิ่งต่างที่มีอยู่ในมือของครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
เราจะรู้ได้ไหมว่าในสำนวนมีไม่มีคะ
ก็ไปประสานงานขอดูขอทราบขอทราบ
ขอดูได้ ได้ จากอัยการเหมือนกันเหรอคะ
คือสิทธิของผู้เสียหายเนี่ยเขามีอยู่แล้ว

การดำเนินคดีเดี๋ยวนี้เนี่ยบางคนบอกดูไม่ได้ดูไม่ได้
เวลาไปถึงศาลเนี่ยก่อนก่อนจะนัดสืบพยานเขานัดตรวจพยานหลักฐาน
หมายความว่าการดำเนินคดีทุกวันนี้หงายไพ่เล่น
แต่พอรัฐมนูลปี สี่สิบ ห้าสิบ มันก็ต้องหงายไพ่เล่นกัน
คุณมีพยานหลักฐานอะไรมาดูซิให้โอกาสทุกฝ่าย
คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะแหมเราคุยกันอีกทีเราก็จะถามแต่ว่ายังคาใจอะไร
ยังไงต่อนะคะอ้าวคุณแม่ ถ้าจะถามว่าคาใจอะไรบ้างน่าจะเยอะมาก
เราคุยกันหลายรอบนะแม่จ๋า ทุกอย่างเหมือนเดิม เพราะยังไม่กระจ่าง อืม
คือยังไม่ได้คำตอบกระจ่างจาก ทางไหนเลยเลยก็ต้องทุกอย่างต้องคาใจอยู่ตอนนี้ค่ะ อะอืม
เอาอย่างนี้ยังไงจนถึงวันนี้แม่ก็ยังเชื่อว่า น้ำหวานไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
อันนี้คือสิ่งที่แม่ยังเชื่ออยู่จนถึงตอนนี้ คุณพ่อเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ชัดไม่ครับ อ่าไม่ไม่คิดว่าอุบัติเหตุแน่ แล้วคนในครอบครัว
จริงแล้วมีคนในครอบครัวอีกเยอะนะคะที่ช่วยแล้วก็เพื่อน ฝูงเนี่ยนะ อืมอืม ใช่
คือทุกคนยังปักใจว่าเป็นเป็นเหตุถูกทำร้าย แล้วอำพรางโดยรถชน ใช่ ครับ
ขั้นตอนทุกอย่างแล้วเราไปพิสูจน์กันในศาลแล้วสุดท้ายจบที่อุบัติเหตุ
คิดเผื่อไว้ไหมว่าถ้ามันไปถึงจุดที่สรุปว่าเป็น อุบัติเหตุอืม
ถ้าเกิดว่าที่ที่หนองบัวสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ

คือทุก คนต้องทุก ฝ่ายต้อง ต้องให้คำตอบเราอะครับ ก็ คือต้องเข้า มาร้องอีกว่า

ยังไม่คาดเข็มขัดอย่างนี้

แล้วทำให้ดูด้วยนะคะขอขอความเป็นธรรม
ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุจริง
ขอกรุณาจำลองเหตุการณ์จำลองเหตุการณ์

ทำให้ครอบครัวแบบยอมรับได้ได้ไหม

แล้วก็แม่น้องยินยอมร่วมเพศ

มีออกอย่างนั้นช้ำอย่างนั้น

เพราะคุณพ่อมาคุยกับเราทุกทีก็มันคาใจ

คือจริงแล้วคุณพ่อคุณแม่มีสิทธิ์ในการรู้ว่าในสำนวนมีและไม่มี
หลักฐานหรือใครจะเป็นพยานอย่างไรบ้าง
ถูกพิสูจน์เรื่องอะไรอย่างไรมีสิทธิ์รู้นะคะ
อันนี้เอาที่อาจารย์ประเมฆบอกมีสิทธิ์รู้
ไม่ว่าจะตอนชั้นตำรวจหรือตอนนี้อยู่ที่อายการมีสิทธิ์รู้ทั้งหมดนะคะ
ทีนี้ในสิ่งที่เราสงสัยอันนี้เหมือนเป็นการแบบต้อง

อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเอาดีเสียตัวไม่ใช่
สำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมที่จะอธิบายในทุกเรื่อง
เราก็บอกว่าโอเคพยานหลักฐานใหม่มีไหม
ใหม่ก็ยื่นคำร้องเข้าไปขอให้สอบใหม่

ก็ไม่ตัดสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีเอง

นะครับถ้าอัยการมองคือผมก็ต้องอยากให้เข้าใจว่าอัยการสั่งสำนวนเนี่ยสั่งตามการสอบสวนที่ผ่านมา ค่ะ
ถ้าบางเรื่องมันไม่ปรากฏ เราก็ต่อไม่ถูก
แต่เวลาแม้สำนวนเวลามาชี้ขาดคดีอัยการสูงสุด
บางเรื่องเนี่ยยังสอบไม่ครบท่านอัยการสุดท่านก็สั่งสอบสวนเพิ่มเติม
สอบสวนเพิ่มเติมแล้วบางทีเราก็สั่งฟ้องหลายเรื่องก็มี
เอาอย่างนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คือ มีตัวอย่างนะคะ
อย่างเช่นคุณแม่น้องพลอยมีอยู่ท่านหนึ่งนะคะลูกหายไป สามปีนะ
กว่าจะได้รู้ว่าจริงแล้วลูกก็ถูกทำร้ายแล้วก็จากไปจริงนะคะ

แล้วกว่าจะตอนนั้นกว่าจะมาเจอทนายทนายกว่าจะพาไปร้องที่นั่นที่นี่
สุดท้ายเป็นข่าวเอาว่ากันตรงๆนะคะพอไปร้องพอออกสื่อมันมีส่วนจริงๆในการย่น ระยะ ช่วยครับ
ทีนี้จะบอกว่าไม่ต้องรอขนาดนั้นเดี๋ยวพอมีระยะสักระยะหนึ่ง
มีความไม่คืบถ้ามีความไม่คืบถ้าคืบไม่มีปัญหา ครับ
คือการที่เรามาเจอกันแปลว่าพ่อกับแม่ยังเดือดร้อนอยู่นะคะ
อันนี้ไม่คืบรู้สึกยังไม่ได้คำตอบเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
แต่นัดก็ล่วงหน้าก่อนนะเดี๋ยววันหลังขอเจออาจารย์ปรเมฆ

ผมมาแบบมาแบบไม่ตั้งตัวนะครับมาแบบมาแบบก็ไม่ไม่นัดเลย
คือโทรวันนี้ ไม่นัดเลยคือตั้งใจมาคือมาเลย
ตกใจทีมงานก็ตกใจฮะมาจากไหนนะ มาอยู่ไหนแล้วนะ
มารออยู่ที่ชั้นชั้นล่างของไทยรัฐแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยไปยื่นที่นายกนะครับ
แล้วที่ผมไปยื่นวันนี้ผมจะได้อะไรบ้างครับ
ความรู้ความรู้ความรู้จักที่ว่าผมไปยื่นที่นายกแล้ว

สำนักนายกก็อาจจะส่งต่อไปที่กระทรวงยุติธรรม
ส่งไปที่สำนักงานอายการส่งที่สำนักงานตำรวจให้ดู
แต่เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะนำเรื่องนี้กลับเรียนท่านอัยการสูงสุดนะ
ว่ามอบหมายให้ท่านอธิบดีภาคสี่ชี้แจงให้ท่านทราบ
อายการพร้อมตอบไม่ต้องกลัวพร้อมตอบเราไม่ได้มีอะไรหรอก
ถ้าเรื่องที่ผมเกี่ยวข้องเนี่ยผมผมช่วยช่วยดูให้ได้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
ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับสำนวนหรือดุลพินิษฐ์การสั่งคดี
เพียงแต่ว่าขอขอช่วยช่วยกันอธิบาย
ซึ่งมันเป็นนโยบายของสำนักงานอยู่แล้ว
ทุกคำถามต้องมีคำตอบสิ นะ ใช่ครับ ครับ
อ้าวสบายใจเดี๋ยวเอาเบอร์โทรศัพท์ผมไว้ก็ได้

รายนี้ดู ดูเป็นพิเศษดูแลให้ เป็นพิเศษ นะ อีกแล้ว อ่า คือ

ให้ความรู้กฎหมายได้นะคะแต่ว่าท่านท่านจะไม่สามารถทำนอกเหนือจากอำนาจได้นะ
พ่อคุณแม่จ๋านะคะก็คือท่านรับเรื่องแล้วก็เข้าร่องทางตามปกติ
คือวันนี้มาเหมือนมันเจอทางตันนะครับก็เลยจะพาท่านอาจารย์ว่า
เราจะไปตรงไหนได้บ้าง ในเมื่อเรามาถึงมุมนี้แล้วเนี่ย ครับ

นี่แหละถึงถึงได้มาที่ นี่ ก็มาหาอา คือ คือ

คือถ้าอยู่บ้านก็คิดมาก ทุกวันนี้ก็ได้แต่ใส่บาตรทำบุญใช่ไหมครับ คุณจอมขวัญ เข้าใจ
ก็คิดถึงลูกทุกวันก็ มันตันแล้วจะไปยังไงต่อวะเนี่ย อืม
แล้วก็นั่งคิดบางทีเราก็หยุดคิดก่อนเราทำงานก่อน
พอทำงานทำงานทำเสร็จกลับมาเสร็จเฮ้ยมาเอาเรื่องลูกต่อ
วันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้ทำงานวันหยุดเนี่ย

คือมามาไปไปที่สำนักนายกแล้วก็มาที่นี่ถือว่าคุ้มมากเลยวันนี้วันหยุดนะครับ

ได้มาพบคุ้มมากๆ ได้ คุ้มมาก
ถ้าเรานัดอาจารย์ไม่ได้นี่เราเกรงใจไปด้วยเลยนะ
แม่จ๋าแต่ว่าคราวหน้าจะมาเรานัดกันก่อนเนาะ
เดี๋ยวนัดให้ไม่ได้เดี๋ยวนัดไม่ทัน
คุณแม่ใจเย็นนะคะถ้ามันไม่คืบหน้าเดี๋ยวเรามาช่วยกันต่อ
มีหลายคดีนะคะที่เรายังตามให้อยู่แต่อาจจะไม่ได้เป็นข่าวนะ

เพราะฉะนั้นขอให้เราไม่ต้องเจอกันในรายการ
ถ้าเจอเจอกันข้างนอกแต่ว่าทุกอย่างเรียบร้อย
ใช่ ครับยังไง วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ ปร เมศด้วยนะคะ โอเคครับยินดี ครับยินดีครับ

หมดเวลาของรายการค่ะเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จริงแล้วไทยรัฐเนี่ยมีอีกรายการหนึ่งนะคะ

คดีแพรวาก็เริ่มจากรายการรถปลดทุกข์เช่นเดียวกันนะคะ

วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ